คู่รักมาราธอน คู่รักทรหดพี่แอมพี่เอิร์ธนะคะ ตั้งแต่สมัย อาร์ เอส ดัง ใครจ๊ะ

แล้วล่าสุดประกาศบอกว่าจะอยู่คู่กันไปจนถึงวันตาย

คุณผู้ชมนี่ค่ะคือพี่แอ้มพี่เอิร์ทนะคะ

ต้องบอกว่านี่เป็นเรื่องแรกนะที่ได้คู่กัน

คือพี่แอ้มเนี่ยเขามีอะไรมาปิดที่หน้า

น่ารักมากจริงนะคะพี่แอ้มพี่เอิร์ทเปิดใจกับเรานะคะ
ว่าทุกวันนี้อยู่ด้วยกันไม่มีวันเหงาค่ะ
เพราะว่ามีอะไรทำเยอะค่ะไม่ว่าจะไปทำกิจกรรมต่างนู่นนั่นนี่ค่ะ
ส่วนเรื่องมีลูกนะคะถึงวัยนี้ไม่คิดแล้วค่ะ
โดยบ้านปลายชีวิตก็มีแผนว่าจะกลับไปอยู่ที่บ้านเกิดจังหวัดเชียงใหม่
เลยสัญญากันไว้ว่าจะดูแลกันจนถึงวันตายเลยนะคะ
ส่วนเพื่อนดารายุค เก้าสิบ โหต้องบอกยุคนั้นเนี่ย อาร์ เอส ดังมาก รุ่งเรือง
พี่อ้ำธนิชานี่คุณผู้ชมนี่ลูกก็โตแล้วโอ้นะคะพี่เอสสิการจำได้ไหม จำได้

พี่เอ๊ตอนนี้ก็มีลูกโอ้โหน่ารักมากด้วยนะคะก็ยังติดต่อกันอยู่ค่ะ
ดีใจที่ทุกคนมีความสุขมีลูกที่น่ารักค่ะ
เราไปฟังเสียงพี่แอ้มพี่เอิร์ทเปิดใจกันหน่อยค่ะ
ไม่เหงา ไม่เหงาเลยพี่เอิญหาเรื่องให้แบบสนุกได้ทุกวัน
ไปเที่ยวเยอะมีงานวิ่งเกือบทุกเดือน
บ้านปลายอยากจะไปอยู่แบบต่างจังหวัดเลยไหมคะแบบมีบ้าน
อย่างนั้นนะครับคงอาจจะกลับไปอยู่เชียงใหม่อะไรอย่างนี้
ก็มีที่มีทางต่างจังหวัดเยอะอย่างนี้ครับ
ก็อาจจะทำอะไรสักที ก็ส่วนใหญ่ก็เจอเจอกันตลอด
อยู่แล้วค่ะ พี่เอ๊สสิการแกก็ ก็มีลูกแล้ว
ชีวิตดี ก็ไปอยู่นู่นเลย ใช่ค่ะ
มีลูกสองแล้วเนาะ อ่านะคะแอมเอิร์ธนะคะ
โอ้น่ารักมากเลยค่ะ ค่ะ ก็คู่นี้เราเห็นกัน
มาตั้งนานแล้วคุณผู้ชมค่ะแต่ว่ามี